คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเมื่อเช้านี้ใครใช้ถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ด
แถวพื้นที่บ้านแก้วแสงกันบ้างได้เจอผู้ชายคนนี้ไหมคะ
เขาไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นสีแดงอ่า

ดีดดีดนี่ผมวะ
เป็นไงคะ
เดินกลางถนนแบบไม่สนรถทุกประเภท โอ้โห
เขาบอกรถเก๋งรถบรรทุกอะไรนี่หักหลบกันแทบไม่ทันอ่า
หลายคนบอกว่าจากคนที่ขับผ่านนะครับ
เห็นสายตาของเขาแล้วอะ ถ้าไม่ป่วยจิตเวท เป็นยังไง
ก็อาจจะเสพยาจนดีดอย่างที่เขาพูดอยู่ในคลิปเนี่ยค่ะ ดีดหรือเปล่าอะไรเนี่ย
คลิปนี้เนี่ยพลเมืองดีคนนึงเขาถ่ายไว้แล้วก็ส่งมาเตือนภัยนะคะ
บอกว่าโอ้โหเมื่อเช้าเลยครับกลางถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ด
อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชรถเก๋งกระบะรถบรรทุก
พวงมาลัยหลบกันแทบไม่ทันกลัวจะไปชนพี่เขาเข้า
แกเล่นเดินกลางถนนแบบนี้เลยค่ะแล้วตอนเช้านะคุณคนก็ใช้รถใช้ถนนกันเยอะ
รถใหญ่รถเล็กเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าดูจากสายตา
ไม่ป่วยจิตเวทก็เสพยาคลุ้มคลั่งแน่นอนอยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยลงไปดูแลหน่อย
ถ้าเขาป่วยช่วยพาไปรักษาถ้าเขาติดยาก็พาไปบำบัดทีเถอะ
อย่าปล่อยให้มาเดินเพ่นพ่านกลางถนนแบบนี้มันอันตราย

เจ้าหน้าที่คงทราบข่าวแล้วล่ะ ใช่ไหมส่วนญาติพี่น้องต้องฝากดูหน่อยนะฮะ อืม ใช่ค่ะ